เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วการตัดสินใจแก้ปัญหาเรื่องนี้
มันทำให้มีคนเสียชีวิตคุณผู้ชม
นี่ดูจังหวะนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นคลิปที่โลกโซเชียลเขาแชร์กัน

รถยนต์ขับพุ่งชนวัยรุ่นที่เขาเดินอยู่บนทางเท้าเลยนะ
จุดที่เกิดเหตุก็คือซอยสุริวงศ์ฝั่งธนบุรี

มุมนี้นี่คือจะเห็นชัดกว่า
พอชนแล้วเนี่ยลากไปกับพื้นถนนอีกเป็นร้อยเมตร
จนทำให้ผู้ที่ถูกชนเสียชีวิตนะคะ
พอแชร์คลิปไปโอ้โหคนบอกว่าทำไมหัวร้อนแบบนี้ล่ะ

ทีมข่าวก็เลยลงไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะคือนายนพรัตน์พันธุอารี
วัย สิบแปด ปี ก็เป็นหลานของนายนครินทร์สินทนภารดี
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะ

มีปัญหากันเรื่องเกี่ยวกับที่จอดรถ
ไปมีปัญหากันกับป้าข้างบ้านก็ทะเลาะกัน
ป้าไปบอกว่าหลานจอดขวางสะพานข้ามคลอง
ก็เลยทำให้เลี้ยวข้ามคลองไม่ได้
หลังจากนั้นลูกชายของป้าค่ะนายทศพรขำสมวง
ก็ขับรถมาจอดบีบแตร่ลั่นเลยนะ
หลานของเขาเข้าไปบอกว่าให้หยุดเลิกบีบแต่
แต่ว่านายทศพรเร่งเครื่องแล้วก็พุ่งชนเลย
หลังจากนั้นก็ลากไปอีกเป็นร้อยเมตร

นายทศพรก็ขับรถหนีไปไปที่สอนอ
แล้วก็แจ้งความว่าโดนทำร้ายค่ะ
ผมบอกว่าจะบีบทำไมเด็กนอนอยู่
แต่คือเขาก็ไม่ได้ฟังอะไรเลย

มันก็ถอยรถถอยรถไปจอดอยู่ตรงนู้น

ตั้งลำเสร็จผมก็ยืนอยู่ตรงราวสะพาน
แล้วเขาก็ผมมองล้อรถเขาเนี่ย

แต่ผมดีคือผมหลบทันเพราะว่าผมมาพุ่งสวนรถเข้าไป

เร่งครับคือหักพวงมาลัยซ้าย
เราเห็นล้อเลยว่าพวงมาลัยล้อเนี่ยหักซ้ายมาแล้ว
แล้วเขาก็เหยียบเข้ามาเลย
คือคนที่ขับตามไปเนี่ย
ก็คือไปก็ไปเบียดอะไรกันยังไงผมก็ไม่ทราบนะ

เขาผมรู้อีกทีคือเขาขี่กลับมา
คือคนเขารู้กันหมดว่าอะไรยังไง
เห็นว่าผมเป็นวัยรุ่นแล้วไม่ใช่ว่าวัยรุ่นจะสามารถทำอะไรก็ได้
ผมก็กลัวติดคุกกันผมมีลูกสองคนแล้ว
คือเรื่องนี้มันมีเหตุการณ์เริ่มตั้งแต่จุดหน้าบ้านก่อนนะครับ
เป็นช่วงกลางคืนนะฮะคือมีช่วงเวลาที่ผู้ที่เป็นผู้หญิงนะครับ
ได้ไปเถียงกับเด็กวัยรุ่นแถวระแวกนี้
เพราะว่าเด็กวัยรุ่นจอดรถจักรยานยนต์แล้วทีนี้มันไปขวางทางเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกของเขา
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่บริจาคที่ให้นะทางเข้าออกตรงนี้เนี่ยเขาบริจาคให้นะ
ก่อนที่จะนำมาสู่ตรงจุดเนี้ยแต่คนที่ขับรถพุ่งชนเนี่ย
ไม่ใช่คนที่เป็นผู้หญิงที่ไปลงไปเถียงกับกลุ่มวัยรุ่นไง

อยู่ดีก็ไม่รู้โมโหแทนหรือว่าอะไรยังไง

ซึ่งแม่ของผู้ตายเนี่ยนะคะเล่าให้กับทีมข่าวฟังค่ะ
บอกว่าพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยแม่ของนายทศพรที่เป็นคนขับชนลูกเสียชีวิตเนี่ยนะ
ไปที่วัดค่ะเอาพวงหลีดแล้วก็ฝากเงินไว้ให้หนึ่งหมื่นบาท

แล้วหลังจากนั้นนะไม่เคยเจอหน้ากันอีกเลย
โดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกกลัวไงคะ
ว่าหลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตแล้วจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
เพราะว่าคนที่เขาก่อเหตุเขาก็อ้างว่าเขารวย

มีแค่พวงหลีดพวงหนึ่งกับเงินหมื่นนึงที่ฝากไว้กับพระ

ใช่ ใช่
มีปัญหากับชาวบ้านเยอะมากไม่รู้
คนเดียวอะนะ ถ้ามันเป็นไปได้หนูอยากจะขับรถชนลูกเขาบ้าง
เขาจะรู้สึกยังไงนะ
ตอบแทนกันไปอย่างนี้ให้มันตายตกกันไปตามกันไปเลยอะ
มาดูทางคดีบ้างนะคะคุณผู้ชมร้อยตำรวจเอกพิทักษ์จันศรี
รองสารวัตรสอบสวนสนบุภารามก็บอกบอกว่า
ตอนนี้มีการแจ้งสามข้อหานักนะ
กับผู้ต้องหาที่ขับรถชนคนตาย
แล้วก็ฝากขังที่สารอาญาธนบุรีผลัดแรกสิบสองวัน
เพราะว่าเบื้องต้นตัวผู้ต้องหาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ
ไม่ให้การกับพนักงานชั้นสอบสวน
แล้วก็บอกว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ทีนี้เรื่องของการเยียวยาการชดเชยเนี่ย
ยังไม่มีการติดต่อมาจากฝ่ายของผู้ต้องหา
ซึ่งตอนนี้เองเนี่ย ทางแม่ผู้ตายก็ยังรออยู่
ถ้าเกิดว่าสามารถนัดหมายมามาเจรจามาพูดคุยกันได้
ก็อยากให้ญาติของผู้ต้องหาติดต่อมา
เจรจากันหน่อยมาตกลงกันหน่อย
ส่วนเรื่องของคดีความก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็จะเร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องภายในหนึ่งเดือน
เพราะว่าคดีนี้อย่างที่บอกค่ะคือมันก็ค่อนข้างอุกอาจนะคะ

ในส่วนของพนักงานสอบสวนนะครับได้แจ้งไปให้กับผู้ต้องหาทราบสามข้อหา
หลักก็ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
พยายามฆ่าผู้อื่นแล้วก็ขับขี่รถประมาท

มีการแจ้งกองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหา
และผู้ตายในวันเกิดเหตุ
แจ้ง เจ้าหน้าที่จาก
มาตรวจสภาพรถหาร่องรอยการถูกเฉียวชนณวันเกิดเหตุ
ส่วนของคดีก็ตอนนี้ก็รอผลชนสูตร
รอสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องถ้าครบก็น่าจะสรุปสำนวนได้ตามท้องสำนวนการสอบสวนครับ